น้องหญิงถูกทุบหัวผลผ่าพิสูจน์ศพชัดเจน
ศรีวราลุยสางคดีเองนะครับ
โอ้โหแล้วก็ท่านศรีวราเนี่ยคือให้ข้อมูลแล้วก็ให้สัมภาษณ์
บอกว่าแนวโน้มรูปคดีนี้มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนไป
คือน่าจะไม่ใช่เรื่องของการตกรถเทรลเลอร์จนเสียชีวิต
คือตอนนี้นะฮะกองปราบทำงานคู่กับทางตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เพื่อดูเรื่องของผลการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ดูสำนวนทั้งหมด
แต่เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกศิวราไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อไปดูข้อมูลข้อบ่งชี้ทางการแพทย์
และมีข้อบ่งชี้หนึ่งที่เปิดเผยออกมา
ว่ามีรอยกระโหลกยุบที่ท้ายถอย
เหมือนโดนวัตถุทรงกลมกระทบสองครั้ง

ทีนี้ก็เลยมีรายงานออกมา
เมื่อไปเทียบและอ้างอิงกับตำราแพทย์ในต่างประเทศ
ว่าไอ้รอยยุบตรงท้ายทอย
เหมือนถูกวัตถุทรงกลมกระทบสองครั้ง
มันอาจจะเกิดจากการตีด้วยค้อน

หรืออาจจะตกจากที่สูงมาก

อันนี้คือไปเทียบเคียงจากต่างประเทศนะต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
ใช่ฮะก็เลยไปเป็นรายงานของคดี
ว่าคดีนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไล่เรียงกันเลย
เมื่อวานช่วงเกือบเที่ยงสักสิบเอ็ดโมง
ที่ห้องกลุ่มนิติพยาธิวิทยาสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ทางด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

ก็ไปพร้อมด้วยพนักงานสอบสวนกองปราบ
มาที่นี่เลยค่ะที่นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนี่ยนะคะมาขอสอบปากคำ
คุณหมอที่มีการชนะสูตรพลิกศพ
แล้วก็ขอทราบผลการผ่าพิสูจน์ศพของน้องหญิงก่อน
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะกรณีนี้เนี่ย
ตอนแรกในออฟให้ข้อมูลว่าน้องหญิงกระโดดลงจากรถเทรลเลอร์ครับ
แต่ทางครอบครัวติดใจว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
น่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมอำพรา
ใช่พลตำรวจเอกศิวราก็ต้องเดินทางมา

ก็ใช้เวลาในการซักถามรายละเอียดจากคุณหมอประมาณ สามสิบ นาที
ใช่ค่ะก็บอกว่าได้หารือกับทางคุณหมอแล้ว
ถึงแม้ว่าตอนนี้ผลการชนะสูตรยังไม่เสร็จเรียบร้อย
ก็อาจจะยังไม่ได้สามารถเปิดเผยข้อมูลได้มากนัก
แต่ยังไงก็ตามอยากให้รอผลอย่างเป็นทางการ
จากแพทย์อีกครั้งหนึ่งก่อน
ส่วนเรื่องของจะมีการข่มขืนกระทำชำราวไหม
อันนี้ต้องรอผลตรวจพิสูจน์
โดยคดีนี้มีการเชิญทางกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์

ว่าคนที่เกี่ยวข้องคือเป็ด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลมาอีกว่าเป็ด
เคยก่อเหตุลักษณะนี้เหมือนเป็นแม่เล้า

แล้วก็ให้นายออฟทำลักษณะพฤติกรรมแบบนี้

หลังจากที่ไปขอความคิดเห็นจากแพทย์แล้ว

บอกว่ารูปคดีขณะนี้มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยน
เพราะการบุบยุบของกระโหลกศีรษะ
ที่จะฟ้องได้ว่าเกิดจากอะไร
ฟังเสียงของพลตำรวจเอกศีวราหน่อยฮะ
วันนี้มา พบปะพูดคุยฮะ
ขอความเห็นเฉยยังไม่ได้สอบปากคำ
เนื่องจากรายงานผลการตรวจพิสูจน์ยังไม่เสร็จ
เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนต่อไป
รายงานการเสียชีวิตก็ตามใบแพทย์ของโรงพยาบาลที่ที่ออกไปแล้วนะฮะ
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากอะไรก็เดี๋ยวต้องรอให้เขา คุยกันให้เสร็จก่อนนะฮะ
แนวโน้มก็รูปคดีก็เปลี่ยนนะฮะนะฮะ

เป็นไปตามที่คุณพ่อเขาตั้งข้อสังเกตไว้ไหมคะ
สังเกตของคุณพ่อผมไม่ทราบนะฮะว่าเป็นไง
เพราะการบุบยุบของกระโหลกศีรษะ
มันจะฟ้องนะฮะว่าเกิดจากอะไร
มีรายงานนะครับว่าแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
รายงานผลชนสูตรศพเบื้องต้น

หรือว่าน้องหญิงให้แก่พลตำรวจเอกศีวราทราบ

นั่นก็คือรอยช้ำที่เป็นแนวยาว

ว่าเกิดจากการช้ำของเครื่องมือแพทย์
หรือเกิดขึ้นขณะเกิดเหตุนะครับ

ลักษณะถูกกระแทกตรง

คือมันไม่เหมือนอุบัติเหตุนะนะ

ยังเผยให้พลตำรวจเอกศีวราทราบอีกนะครับว่า
ร่องรอยกระโหลกยุบที่ท้ายถอยหลังศีรษะ
ลักษณะเหมือนโดนวัตถุทรงกลม
กระทบสองครั้งเป็นรูปเลขแปด
และรอยกระโหลกแตกเป็นรูปใยแมงมุม
อันนี้ก็ศัพท์ทางการแพทย์ของเขานะ ค่ะ
แต่หากอ้างอิงจากตำราการแพทย์ต่างประเทศ
ระบุว่าเกิดจากการถูกตีด้วยค้อน
หรือตกจากที่สูงมากมาใส่วัตถุทรงกลมนั้น
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางแพทย์สงสัย
ใช่และสิ่งที่ทางแพทย์จะต้องตรวจพิสูจน์ต่อไป

ที่ประชุมที่มีพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด
แล้วก็มีพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

เขามีการประชุมสามชั่วโมงเต็มนะ
แล้วก็มีการเปิดเผยออกมาว่าตอนนี้
จากที่ประชุมเบื้องต้นจะให้นำศพของน้องหญิง
ไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพิ่มเติม
หลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีการผ่าพิสูจน์ไปแล้ว
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
โดยทางด้านของพลตำรวจตรีมัยตรีบอกว่า
เนื่องจากสถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
อาจจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากกว่า
และเป็นไปตามความต้องการของญาติผู้เสียชีวิตด้วย
ที่ต้องการให้มีการผ่าพิสูจน์ถึงสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ทางนายอัชริยะรวมถึงครอบครัวของผู้ตายเองเนี่ยนะคะ
ก็มีการเดินทางเพื่อไปที่โรงพยาบาลของเอกชน
ญาติเขามีการนำไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ย
ก็พบว่ามีภาวะเลือดออกในสมองด้านขวา ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของสมอง
ส่วนที่เชื่อมซีกซ้ายซีกขวาเข้าด้วยกันแล้วก็บริเวณปมประสาท
รวมถึงยังมีเลือดออกในชั้นใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอกแล้วก็ชั้นกลางด้วย
รวมถึงกระโหลกศีรษะแตกหลายจุดแล้วก็มีรอยช้ำที่ปอดด้านขวา
อีกเรื่องหนึ่งเราก็ไปถามพลตำรวจเอกศีวราด้วยเหมือนกัน
เรื่องที่นายอัจฉริยะเนี่ยเคยบอกบอกว่ากางเกงในของน้องหญิงเนี่ยหายไป
ว่าจะมีผลอะไรเกี่ยวกับรูปคดีไหม เรื่องนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจเอกศรีวราบอกว่า
ยังไงก็ตามวัตถุพยานจะต้องอยู่ให้ครบ
แล้วก็มีการสั่งกำชับตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
ให้ตำรวจไปหาหลักฐานให้ครบแล้วก็ส่งให้ตรวจทั้งหมด
ซึ่งณตอนนี้ก็มีข้อมูลเรื่องของผลการชนะสูตร
อย่างเป็นทางการว่าน่าจะแล้วเสร็จใช้เวลา ยี่สิบสี่ วัน
ก็เนี่ยค่ะหลังจากนั้นสำนวนคดีเขาจะมีการนำมารวมกัน
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาคือยึดประโยชน์ของผู้เสียหายเป็นหลักนี่แหละ
ซึ่งเมื่อวานนี้นายอาชียะพร้อมด้วยทางด้านครอบครัวของน้องหญิง
เดินทางไปที่โรงพยาบาลปฐุมธานีเพื่อรับการเอ็กซาเรย์สมอง
นะครับส่วนวันนี้เองนะครับก็จะเดินทางไปต่อ

ซึ่งถือว่าเป็นจุดแรกที่มีการนำร่าง
ของน้องหญิงไปส่งในวันเกิดเหตุ
ฟังเสียงของนายอาชียะหน่อยครับ
การเอ็กซเรย์สมองที่คุณหมอให้ออก
ผลออกมาแล้วว่าถูกทุบตีด้วยของแข็ง
ซึ่งก็จะไปตรงกับเมื่อกี้สักครู่เนี่ย
ที่ท่านศรีวราไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ก็มีการยืนยันมาแล้วว่าโดนค้อนทุบที่ศีรษะ

ว่ากางเกงในเป็นหลักฐานสำคัญเพราะว่า
นะครับตรงนั้นสำคัญ ว่ากางเกงในอยู่ที่การุณเวชหรือไม่

เพราะว่าวันนั้นน้องไปอยู่ที่กรุงเทพครับจุดแรก
ดังนั้นแล้วคนที่เราให้ไปเอาอุปกรณ์ของ
ครับปรากฏว่าไม่มีกางเกงในกางเกงในหายไป

เบื้องต้นทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ว่าอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเป็นค้อน

ขังอยู่ในเรือนจำให้มาเปรียบเทียบ

นายสุรพลหรือออฟเป็นคน

ทางด้านของนายสุบินยาวิราชพ่อ

ลูกสาวไม่น่าจะกระโดดลง

เชื่อว่าน้องหญิงอาจจะถูกนายออฟ
ลวนลามหรือกระทำบางอย่าง
ก่อนที่น้องจะตัดสินใจกระโดดลงไป
ฟังเสียงพ่อของน้องหญิงกันนะครับ ยังเชื่อมั่นว่ายืนยันคำเดิมครับ
ว่าน้องไม่ได้ตกลงจากรถแน่นอนก็คือต้องต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ที่ที่ทำให้น้องตกจากรถอาจจะเป็น อาจจะ อาจจะน้องอาจจะโดนลวนลามหรือว่าอาจจะโดนกระทำ

น้องอาจจะโดนทุบก่อนแล้วอะไรอย่างนี้

เราอาจจะแบบลวนลามตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้ว
ครับแล้วน้องเขาอาจจะพังมือแรงไป

แล้วก็ตำรวจสพปฐุมธานีได้เข้าขอ
สอบปากคำแพทย์โรงพยาบาลปฐุมธานี

สรุปผลการสอบสวนอีกครั้งนะครับ

ซึ่งหลังจากนี้ทางครอบครัวจะส่งศพน้องหญิง

เรื่องของการผ่าพิสูจน์ใหม่อีกครั้ง

ว่าผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

มีการประชุมร่วมกับพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด

ใช้เวลาประชุมร่วมกัน สาม ชั่วโมง
ก็มีการแบ่งหน้าที่กันแบบนี้

คือทำงานทำงานร่วมกันแต่มีการมอบหมายให้กองปราบสืบสวนหาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง
ส่วนคณะทำงานของตำรวจภูทรภาคหนึ่งและตำรวจท้องที่เจ้าของคดี
จะรับผิดชอบสำนวนการสอบสวนและดูแลด้านการสอบสวนทั้งหมด
เนื่องจากตำรวจภาคหนึ่งก็ทำคดีนี้แล้วก็เดินหน้าไปมากแล้วนะครับ
และจากการประชุมก็เบื้องต้นจะให้นำศพของน้องหญิงไปผ่าพิสูจน์
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่มีการเปิดเผยออกมาแบบนี้ ว่าชุดสืบสวนเบื้องต้นให้เวลา สาม วัน
ให้เวลาสามวันเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
จากนั้นจะมีการเรียกประชุมความคืบหน้าอีกครั้งในวันที่ สาม สิงหาคมนะครับ
แล้วก็มีการสั่งการให้นำกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจบริเวณจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อหาพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติมให้ได้
เนื่องจากแนวทางสืบสวนเพราะว่าน้องหญิงนอกจากจะไปดื่มสุรา
กับนายออฟนายท็อปและนางสาวเป็ดแล้ว
ในร้านยังมีกลุ่มชายหญิงร่วมโต๊ะอยู่อีกประมาณทั้งสิ้นสิบคน
กลุ่มผู้ชายส่วนใหญ่มีอาชีพขับรถบรรทุกหัวลากหรือว่าเทรลเลอร์

แล้วก็หากลุ่มบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเที่ยวด้วยกันกับน้องหญิง
ก็จะเป็นการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
และนอกจากนี้ยังมีการประสานกับกรมทางหลวงและภาคเอกชน
เพื่อนำกล้องวงจรปิดให้มาตรวจสอบอีกด้วยนะครับ

นี่คือความคืบหน้าทางคดีนะครับ

เมื่อวานนี้ตำรวจสพบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ก็มีการคุมตัวนางสาวสิรินาทรอบรำหรือว่าเป็ด
นี่แหละเพราะว่าเป็ดเนี่ยนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในสี่
ของคนที่เป็นชื่อตัวละครที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เนี่ย
เป็ดท็อปออฟหญิง

ให้การว่าน้องตกมาจากรถเทรลเลอร์
แต่ทีนี้ก็ต้องไปสืบต่อเรื่องของเป็ดนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกณพลกลัดเข็มเพชร
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
บอกว่ามีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนในคดีของน้องหญิง

พนักงานสอบสวนก็มีการนัดเป็ด
หรือว่านางสาวสิรินารอบรำอายุ สิบแปด ปี

แจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้สนับสนุนให้มีการหน่วงเหนี่ยวกักขัง
ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีในร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งทางเป็ดปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
แล้วก็มีการนำตัวส่งฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อวานนี้ก็มีทั้งพ่อของเป็ดน้าสาวของเป็ดเดินทางมาด้วย
แล้วก็จะใช้ตำแหน่งทางราชการของน้าสาวเนี่ยประกันตัวเป็ดในชั้นศาล
ซึ่งก่อนที่จะเดินทางไปสารจังหวัด
เป็ดก็ได้พูดถึงออฟที่เป็นผู้ต้องหาตอนนี้
บอกว่าเพิ่งรู้จักกับอ๊อฟได้สองเดือนกว่า
ส่วนน้องหญิงก็เหมือนกันเพิ่งรู้จักกันได้สองเดือนกว่า
แล้วก็ยอมรับนะว่าตกใจกับข้อหาที่ทางตำรวจแจ้ง
คือฐานหน่วงเหนียวกักขังทำให้คนตาย
แล้วเป็ดก็ยืนยันว่าตัวหนูไม่ได้กักขังน้องหญิงจริง
ซึ่งเพื่อนทุกคนคบกันเที่ยวกันไปร้านเหล้ากันตามปกติ
เวลาเลิกเที่ยวแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
แล้ววันที่เกิดเหตุพี่หนูรอจะไปส่งน้องหญิง
แต่รถแท็กซี่มันไม่มีมันไม่มีมา
ก็เลยคุยกันแล้วก็อ๊อฟบอกว่าจะไปส่ง
เพราะว่าเป็นทางผ่านไปหอพักของน้องหญิง
หนูก็ไม่รู้ว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเป็ดบอกด้วยนะคะบอกว่าทุกครั้งที่มาพบตำรวจเนี่ยนะ

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นนกต่อ
ไม่ได้เป็นแม่เล้าอะไรตามที่เป็นข่าว
เพราะว่าตัวเป็ดทำงานประจำที่โรงงาน
แล้วเธอก็บอกด้วยคือญาติที่อยู่ใกล้ชิดเป็ด

การใช้ชีวิตของเป็ดก็จะต้องมีเงินมีทองใช้ชีวิตอย่างสบาย
แต่ทุกวันนี้พ่อยังส่งเงินให้กับเป็ดอยู่เลยนะคะ

หนูก็งงว่าไปยกต่อ

วันนั้น ถ้ามีรถหนูก็จะกลับไปเห็นแต่วันนั้นหนูลำดาวเลยแล้วมันไม่มีแล้วมันจะ

เขาไปส่ง ค่ะแล้วทีนี้
พี่เพื่อนหนูนะหนูฝากไปส่งหน่อยเขาบอกว่าได้พี่ไปส่งให้ได้
คือไปส่งก็รับปากกันเสร็จก็ไปขึ้น

คือหลังจากจอดจอดเติมน้ำมันปุ๊บเราก็แยกกัน
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้เลยว่าเออมันเป็นมายังไงอะไรเกิดยังไง
อันนี้หนูก็ไม่รู้นะว่าไว้ใจได้หรือไม่
คือก็แบบก็ไม่เห็นเขาเป็นอะไร
ก็คือเหมือนคนปกติทั่วไปอะค่ะพี่

พ่อแล้วก็น้าสาวของเป็ดเดินทางมาจะประกันตัว
แต่ว่าพนักงานสอบสวนก็ยืนยันคัดค้านการประกันตัว
แล้วก็สารพิจารณาไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
แล้วก็มีการคุมตัวเป็ดเข้าเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งพ่อของเป็ดก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อนั่นแหละ
บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกสาวมาก
ถ้าสมมุติเกิดว่าพ่อสามารถติดคุกหรือไปทำอะไรแทนลูกสาวได้เนี่ย

แต่ตอนนี้สิ่งที่เป็นห่วงความรู้สึกคือห่วงความรู้สึกแม่ของเป็ดคุณ
เพราะว่าตอนนี้แม่ของเป็ดท้องแก่แล้วค่ะ
คืออาทิตย์หน้านี้จะคลอดอยู่แล้ว
พอมาได้ยินข่าวว่าลูกสาวมาเจอคดีแบบนี้แม่ก็เสียใจมาก
ก็เป็นห่วงความรู้สึกของแม่ด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านพนักงานสอบสวนชุดใหม่อันนี้เมื่อคืนนะ
ก็มีการสอบสวนพ่อของนายออฟอย่างเคร่งเครียด
แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการให้ปากคำ
ตอนนี้นายออฟก็ยังอยู่ในเรือนจำ
ซึ่งที่บอกว่าญาติไม่ได้ไปประกันตัว
เพราะว่าญาติเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่ออฟอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ปลอดภัยมากกว่าออกมาอยู่ข้างนอก
คุณผู้ชมก็ยังคงต้องติดตามคดีนี้ต่อไปนะ
เพราะตำรวจภูทรภาคหนึ่งกับทางกองปราบ

รวมถึงเรื่องของการส่งศพของหญิงไปผ่าชนะสูตรอีกครั้ง
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ